สวัสดีครับผมค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ หนีน้ำหนีน้ำ
โอเค มาตามนัดจริงอย่างที่บอกไปเลย แต่เมื่อวานไม่ค่อย
เมื่อวานไม่มีฝนเลยคือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีฝน นิดหน่อย ค่ะน้อยน้อย
แต่ว่าประชาสัมพันธ์กรุงเทพบอกเลยบอกว่าวันนี้ค่ะช่วงเย็นประมาณ
สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาเนี่ยก็คือฝนมาแน่นอนในหลายเขตของ
กรุงเทพมหานคร วันนี้ลาดพร้าวมาตั้งแต่สามโมงครึ่งนะคะแล้วก็ข้างหน้ากัน
จราจรก็คือเริ่มติดขัดเพราะว่าในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ยังมีน้ำท่วมขังในหลายจุดรังสิตเองเนี่ยก็ยังท่วมอยู่
น้ำยังไม่ค่อยลดเลยลาดกระบังเองก็เช่นกันน่ะนะคะ
ก็ทางสนรัฐกระบังเองมีการแจ้งประชาสัมพันธ
บอกว่ารถยนต์ขนาดเล็กณตอนนี้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงถนนลาดกระบังค่ะ
ขนาดนั้นเลย ใช่แล้วก็ถนนเจ้าคุณทหารน่ะนะคะ
เนื่องจากว่ามีน้ำท่วมสูงส่วนบางจุดเนี่ยยังมีน้ำท่วมขังอยู่
ตั้งแต่แยกลาดกระบังไปจนถึงสะพานคลองหนองคา
ทั้งขาเข้าและขาออกค่ะช่วงซอยลาดกระบังเก้าทับหนึ่ง
อันนี้มีน้ำท่วมสูงนะคะถ้าเป็นช่วงแยกกิ่งแก้ว
แล้วก็ปากซอยลาดกระบังยี่สิบทับหนึ่งคลองบัวเกาะมีน้ำท่วมสูงค่ะ
มุ่งหน้าถนนร่มเก้าช่วงตั้งแต่สะพานข้าม
อันนี้มีน้ำท่วมสูงค่ะพร้อมกันนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงเส้นทาง
หรือถนนภายในสนามบินสุวรรณภูมิจะสะดวกกว่านะคะ
คือจริงอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยการคาดการณ์บอกว่า
ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกากรุงเทพมหานคร
ก็จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางปกคลุมพื้นที่กรุงเทพ
ไม่ว่าจะเป็นเขตดอนเมืองสายไหมครองสามวาหลักสี่บางเขนจตุจักรลาดพร้าว
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมสายหลัก เขตมีนบุรีค่ะถนนศรีหบุรานุกิจฝั่งขาออก
ก็มีน้ำท่วมเล็กน้อยนะคะตั้งแต่บริเวณวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี
ตรงข้ามโรงพยาบาลนวมินหนึ่ง ซึ่งฝั่งขาเข้าเนี่ยไม่มีน้ำท่วมผิวการจราจร
บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองสามวานะคะนั่นแหละถนนเสรีไทยก็เหมือนกันค่ะ
ก็มีน้ำท่วมเล็กน้อยตั้งแต่ช่วงช่วงสายสายแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ
ว่าพอฝนตกลงมาอีกแบบนี้เนี่ยน้ำจะเป็นยังไงนะคะ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือค่ะ
ภาคกลางตอนบนภาคตะวันออก
แล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนใต้
แล้วก็ประกอบกับมันมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยค่ะ
ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย
แบบนี้ก็เลยทำให้ประเทศไทยของเรายังมีฝนตกต่อเนื่อง
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล
ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ
ลักษณะแบบนี้ก็คือต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน

อย่างระยองเองเมื่อช่วงเช้าผู้สื่อข่าวก็ยังรายงานบอกว่า
ด้วยความที่ฝนตกหนักมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนมา
จนถึงช่วงเช้ามืดวันนี้ก็ทำให้น้ำท่วมถนน สายสามสิบหก
คือท่วมมาตั้งแต่จุดเดิมครั้งที่แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
น้ำลงไปแป๊บนึง ท่วมอีกรอบหนึ่งวันนี้ก็ยังท่วมนะคะ
น้ำสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรบางช่วงนี้ต้องบอกว่ารถเนี่ย
รถเล็กไปไม่ได้เลยขนาดรถใหญ่บางคันนี้ยังแบบลำบากเลยอะ
นี่เราจะเห็นภาพนะคะ ในหลายจุดเลยล่ะ
น้ำมากันแบบทั่วทุกภาคของประเทศไทยกันเลยทีเดียวอะค่ะ
ถ้าอย่างภาคเหนือนี่ต้องระวัง ฝนตกหนักถึงหนักมากเลยค่ะ
บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพยาวน่าน แพร่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัย ตาก อือ หือ
กำแพงเพชรพิจิตรพิศนุโลกแล้วก็เพชรชบูรณ์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
บริเวณจังหวัดเลยจังหวัดเลยบางพื้นที่ก็คือน้ำน้ำท่วมสูงปิ่มขึ้นมาเหมือนกัน
หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ
นครราชศรีมาบุรีรำศรีสะเกดและอุบลราชธานี
ภาคกลางเองก็ฝนตกหนักบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรี
ชัยนาฏสระบุรีนครปฐมกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรี
ภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราดทุกจังหวัดเลยเนาะ
ภาคตะวันออกอันนี้มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
บริเวณเพชรชบุรีประจวบคีรีขันธ์พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาส
ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อันนี้ก็มีฝนตกหนักนะคะบริเวณระนองพังงาภูเก็ตตรังแล้วก็สตูลค่ะ
ส่วนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลปริมาณฝน ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ถ้าจะพูดถึงจริงวันนี้นอกจากน้ำท่วมมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
มันเกิดอีกหลายประเทศ ตั้งแต่เด็กเราโตขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ยินคำหนึ่งโลกร้อนโลกร้อน
คือมันน่าจะมีผลวิกฤตในสมัยรุ่นลูกพวกคุณเนี่ยจะหนักกว่าตอนรุ่นพวกเราแล้ว
ถ้าสมมุติวันนี้เขาบอกว่าไอ้เกิดน้ำท่วมเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะฮะ
ของปัญหาทั่วโลกคือปัญหาโลกร้อนจริงวันนี้ทางไทยรัฐเขาได้สรุปกันอย่างนี้ว่า
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบเลยว่า
ซึ่งมันการก่อน้ำแข็งเนี่ยเป็นล้านปีนะกัญชัยเป็นล้านล้านปี
ปรากฏว่าน้ำแข็งอะมัน ละลายเร็วเหลือเกินเอา ง่ายๆน้ำแข็งที่ละลายถูกต้องไหมฮะมันมาจากความเย็น โลกเรามันร้อนขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียสมันก็ มันละลายอืม
เกิดง่ายๆว่าความร้อนกับความเย็นเจอกันเกิดอะไรฝน ฝนก็จะมากขึ้นระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้นเขาก็บอกเลยว่าตอนนี้มันเป็นไปได้หมดทั่วโลกเลยนะไอ้ระดับความร้อนเนี่ยระดับน้ำทะเลเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรบ้าน เมย์อยู่แถวสมุทรปราการจะเริ่มรู้สึกมากกว่า อะ สมุทรปรอืมอืม อ่าตรง นั้นอืมอืมาการถ้าสมมติคุณอยู่แถวแถวเอออะเนี่ยสมุทร
การอะไรที่มันติดชายฝั่งทะเลจะเริ่มรู้สึกอย่างพัทยาอย่างแบบว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ติดทะเลจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันสูงขึ้นญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยเขาก็ปรากฏว่า คำตอบคำตอบเดียวตอนนี้ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเขาร่วมกันทำถึงขนาดว่าต้องเชิญผู้นำทั่วโลกนะฮะครั้งหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เคยไปไปร่วมประชุมกับกับภาวะโลกร้อนเขาถือเป็นวิกฤตของโลกของเราเนี่ยนะไปประชุมค่ะ

น้อง คลื่นความร้อนเนี่ยแล้วก็การเกิดพายุที่รุนแรงเนี่ยหลังจากนี้ปุ๊บทำไมมันถึงเกิดน้ำท่วมอันนี้ไม่ใช่น้ำที่ไหลมาเต็มเขื่อนนะในปีห้าสิบเราเน้นกันอีกทีว่าน้ำมันเต็มเขื่อนแล้วปล่อยปลุ้ม พรวดเดียวมันมาหมดเลยแต่อันเนี้ย มันเกิดถึงได้ยินคำว่าฝนร้อยปี ถูกต้องไหมฮะฝนร้อยปีเป็นยังไงหรือแม้

มาดูซิอะไรอย่างเงี้ยแถมไปให้หนึ่งกิโลก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกันเยอะในวันนี้
แม่คนทำงานออฟฟิศที่เพิ่งออกมาวันนี้จะกลับยังไง
บางคนพอวันนี้มีการประกาศออกมาบางคนรีบกลับบ้านกลับเร็วหน่อย
ออฟฟิศก็บอกให้กลับได้เลยแต่ตอนนี้คือคนไปอออยู่ตรงนี้ทางรถเมย์รถอะไรไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ยืนรออยู่เพราะว่าน้ำน้ำก็เต็มปิ่มถึงฟุตบาทเลยนะคะ
เมื่อกี้มาจากลาดพร้าวก็เต็มเลย เต็มทุกฟุตบาทเลยพี่ เต็มเลยใช่ไหม
อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันทัวร์จะได้ไม่ลงเขาว่าอย่างนั้น
เขาบอกว่ารั่นขอทำงานเต็มที่คือคุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาเปิดเผยถึงกรณีผู้ออกมาบอกว่า
นายอนุทินเนี่ยหลุดจากคันดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วเนื่องจากนโยบายกัญชา นะฮะ
เขาบอกว่าวันนี้คุณอาทิตย์เขาตอบเลยว่าดีแล้วทัวร์จะได้ไม่ลงขอบคุณมาก
นี่คุณอนุทินก็บอกอย่างนั้นนะครับซึ่งตนเนี่ยต้องการทำงานอย่างนี้ให้สำเร็จ
เป็นอะไรก็เป็นเรื่องของประชาชนตนทำงานตามหน้าที่
ตอนนี้เขาบอกคุณอนุทินเนี่ยเขาบอกเขามีโครงการหนึ่งโครงการนะ
นี่ประชาชนเนี่ยควรจะรู้เอาไว้เหมือนกันควรจะดีใจเหมือนกัน
บาทเมื่อก่อนสมัยคุณทักษิณเขาจะใช้คำว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคในยุคนั้น
โดยคุณสุดารัฐเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ในตอนนั้นสมัยเราเด็กแล้วน่าจะสักสิบเกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะ
วันนี้คุณอนุทินก็บอกว่าโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่
เป็นแบบความคิดของพักภูมิใจไทยเขาว่านะครับ
ไอ้สามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยคืออะไรก่อน
รักษามะเร็งได้ หมายถึงว่าวันนี้ชาวบ้านทุก อืม
คนไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย
ถ้าจังหวัดนั้นมีโรงพยาบาลของรัฐบาลนะฮะมีเอ่อ
สาธารณสุขจังหวัดเพราะฉะนั้นวันนี้สามสิบบาทรักษาทุกที่
สามารถรักษามะเร็งได้ ถ้ามีคิวเพราะคิวน่าจะแน่น
แน่นอยู่แล้ว แน่นมากแม่ ถูกต้องไหม ขอให้ทุกคนรักษาได้
อีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีศักยภาพคือทุกวันนี้เราจะเห็นว่า
โอเคละปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าคนเราอะ อุปกรณ์ฟอกไตมันแพง
ถูกต้องไหมคะแล้วคนเนี่ยก็เริ่มมีการฟอกไตกันเยอะขึ้น
เขาก็บอกว่าไอ้สามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยศักยภาพเนี่ยให้บริการโรคไตได้ด้วยนะ
ฟอกไตได้ด้วยฟอกเลือดฟรีไม่ต้องเสียเงินอะไรเลย
คิดว่าเนี่ยเป็นการทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ยังมีความสุขกับการทำงานอยู่นะฮะ
อันนี้ก็คือคุณไปเช็คสิทธิของคุณเหมือนกันนะฮะว่าไอ้สามสิบบาทรักษาทุกที่นะ
วันนี้สิทธิ์ของคุณเนี่ยเราเป็นคนไทย
เราต้องได้รับนะหนึ่งมะเร็งมะเร็งทำให้เรารู้ว่ามะเร็งเนี่ย
รักษาได้จากไอ้สามสิบบาทแล้วล่ะสองโรคไตฟอกไตฟอกเลือด
มันก็จะสามารถรักษาได้ไปเช็คสิทธิ์ของคุณซะในฐานะเราเป็นคนไทย
นะฮะคุณอนุทินก็ว่างั้น โอเค พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
นี่เห็นบอกล่าสุดดูอินสตราแกรมไทยรัฐนะฮะเขาบอกเตรียมรับมืออีกหนึ่ง
หนึ่งลูก พายุมาอีกหนึ่งลูก ลูกใช่ไหม ชื่อ หมุยฟ้า

มุยฟ้าใช่ไหมคะหมุยฟ้า ยังไม่ขึ้นเลยของหนูอินเตอร์เน็ตของหนู
ทำไมไม่มา หมุยฟ้าหมุยฟ้าเนอะเอาล่ะมามาแล้วเนอะ หมุยฟ้ามาอีกลูกนึงนะคะ
เขาบอกว่าไต้หวันญี่ปุ่นตอนนี้อ่วมเลยก็รับมือฝนถล่มกันนะคะ
พายุหมุยฟ้ากำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้หมู่เกาะจังหวัดโอกินาว่านะคะ
ทางใต้ของญี่ปุ่นแล้วก็ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักที่เกาะ อิชิงากิ
ในเขตจังหวัดโอกินาว่าในวันก่อนก่อนที่พายุไต้ฝุ่นนี้ก็
นับเป็นพายุลูกที่สิบสองเพราะว่าก่อนหน้านี้หินน้ำหน่อใช่ไหมคะ
นี้เป็นลูกที่สิบสองก็ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิก
มุ่งหน้าขึ้นเหนือไปอย่างนครเซี่ยงไฮแล้วก็บริเวณแถวนั้นน่ะนะคะ
เตือนภัยไต้ฝุ่นร่วมในสหรัฐพยากรทิศทางการเคลื่อนตัวของไต้ฝุ่นตัวนี้
ว่ามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวผ่านท่าเรือหลายแห่งของนครเซี่ยงไฮ

โดยทิศทางการเคลื่อนตัวของไต้ฝุ่นนี้ก็ถือว่าคล้ายกับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะคะ

ที่จัดเป็นพายุรุนแรงที่สุดของปีนี้
ก่อให้เกิดฝนตกหนักในหลายประเทศแถบเอเชียตะวันออกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ต้องติดตามกันต่อเลยว่าจะยังไง

หลังจากนี้ตั้งแต่กันยายนตั้งแต่หลังวันที่สิบห้า
เราจะเห็นพายุก่อตัวค่อนข้างเยอะขึ้น
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้มีบอกว่าจะมาถึง
ไม่ถึงไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ไม่รู้ถ้าเราต้องดูตอนที่มาถึงเวียดนามลาว ว่ามันจะ ถึงเรา มันจะอ่อนกำลังลงเพราะตอนหินหนาม หน่อก็ ไม่ได้ถึงของเราโดยตรง แต่มันตัวนี้ ถึงไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
หนองย่างสิ้นหนองย่างสิ้น นะฮะซึ่งรวมถึงผู้เสียหายคือนางระดาวันนะครับอายุหกสิบหกปี
ทางเลือกครับคือฝึกสอนนะฮะให้นักเรียนนั้นไดฟ์กอล์ฟนะครับ จนทำให้เกิดปัญหาเนื่องจากลูกกอล์ฟเนี่ย
มันพุ่งไปตกในบ้านเรือนชาวบ้านเขา นี่ โดยชาวบ้านเนี่ยยืนยันบอกว่า อืม
โรงเรียนเองเนี่ยไม่ได้มีการสอบถามมติชุมชนก่อนเลย
และมีการคัดค้านนะคือเขาบอกว่ามันความเห็นกัน
บอกว่ามันไม่เหมาะสมจริงนะกับการปรับพื้นที่สนามฟุตบอลให้เป็นสนามกอล์ฟ
ซึ่งหลังการหารือกันเนี่ยนะครับก็ได้หาข้อยุติ
โดยทางผอโรงเรียนยินยอมนะครับที่จะยุติหลักสูตรการสอนพิเศษ
รวมถึงเปลี่ยนเป็นกีฬาหรือกิจกรรมที่สอดคล้องกับชุมชน
พร้อมกับยอมรับนะครับว่าเป็นเพียงความคิดเห็นภายในโรงเรียน
และเป็นการนำร่องเท่านั้นเองเมื่อมีผลกระทบกับชุมชน
ก็ยินยอมยุติการสอนนะครับขณะเดียวกันครับ
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง
ได้สั่งให้โรงเรียนเนี่ยยึดมติของชุมชนนะฮะ
ทางด้านนางรดาวันชาวบ้านที่รับผลกระทบก็บอกว่า
สร้างบ้านอยู่ติดกับโรงเรียนแห่งนี้มานานกว่าห้าสิบปี
อาศัยทำมาหากินขายของมาโดยตลอด
แล้วไม่มีการสอบถามความคิดเห็นของชุมชนเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยเรื่องต่างๆนานา

พุ่งเข้ามาในบ้านหลายลูกเลย
ก็ไปแจ้งความให้ตำรวจที่สพเรนูนครมาตรวจสอบ
ยืนยันนะบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยกับการเปิดตีกอล์ฟแบบนี้

เนี่ยมาแบบนี้นี่ที่เห็นไม่ใช่ไข่เป็ดไข่ไก่นะ

เกือบโดนหัวกระบานป้าป้าว่าอย่างนั้นนะ

คือพอโรงเรียนเนี่ยบ่อยบอกว่า

กีฬาแต่เป็นเพียงการนำร่องเท่านั้นเองแล้วก็ทดลองใช้ในพื้น
สนามได้ก๊อฟมดดำอืม ยอมรับนะว่า ทดลองดูสิ

ก็ขอยุติหลักสูตรดังกล่าว
มาใช้เป็นสนามบอลเหมือนเดิมปกติ แล้วไปตีแล้วไปตีลงลงหลังคงหลังคาก็ได้ไงล่ะ
เพราะปกติถึงเอามากันก็ถ้าเตี้ยเอาไม่อยู่
เนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าอะไรนะเป็นหลักสูตรอะไรนำร่องเหรอ นำร่อง
เขาบอกว่าผู้ปกครองเขาโวยวายบอกว่าเอาเด็ก
ลูกเขาส่งลูกไปเรียนนะไม่ได้มาสั่งให้มาเป็นแรงงาน
แล้วก่อนหน้านี้เด็กก็ไม่มีที่เตะฟุตบอลก็บอกให้ไปเตะ ที่อื่น ค่ะ

ในการที่จะไปรับส่งอาหารรับคนต่างใช่ไหมคะ

ออกมาเตือนชายหนุ่มทั้งหลายนะคะที่แบบว่า
คุณอาจจะแอบมีเล็กซุกน้อยนอกบ้านเนี่ย
จะทำอะไรระวังตัวกันให้ดีค่ะ

เป็นทุกอย่างให้ลูกค้าจริง
พัสดุเอกสารส่งคนส่งอาหาร
อดแนมเรื่องชาวบ้าน ผู้สื่อข่าวเลยบอกว่าเอาล่ะ อืม
ฉันต้องเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ไปหารายเดอร์หนุ่มคนนึงอายุยี่สิบแปดปีหนุ่มคนนี้เขาบอกบอกว่าปกติเนี่ย
ตัวเองเป็นพ่อบ้านเขาก็ทำสวนอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาช่วงเย็นเนี่ยทำงานเป็นรายเดอร์อยู่ที่
ย่านอำเภอไซน้อยแปดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเขากดรับออเดอร์จากลูกค้าตามปกตินะคะ
มีลูกค้ารายหนึ่งสั่งอาหารบอกว่าให้ไปส่งที่หมู่บ้านบ้านหนึ่ง
ย่านอำเภอบางใหญ่ตัวเองก็บอกว่าอะไปรับ
แล้วก็กำลังจะไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยแหละค่ะสักพักลูกค้าโทรเข้ามาเบอร์ส่วนตัวเลย
เป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งบอกว่าอาหารเอาไปทานเลย
แต่อยากรู้ว่าไอ้บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านนั้นมีรถที่เขากำลังตามหาจอดอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า
ประมาณสักสิบนาทีก็พบบ้านหลังดังกล่าวแล้วก็มีรถที่ตรงกับที่ลูกค้าบอกอะค่ะ
ก็เลยมีการถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าหลังจากนั้นลูกค้าขอบคุณมาค่ะ
แล้วก็บอกว่าเอาอาหารที่สั่งเอาไปรับประทานด้วยนะถือว่าเสร็จภารกิจ
เอาไปโพสต์ข้อความลงในกลุ่มมีคนนำข้อความไปแชร์กันนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยเราทำหน้าที่ส่งอาหารเป็นหลักอยู่แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็นำเรื่องราวดังกล่าวไปโพสต์เพื่อที่จะเตือนภัยผู้ชายนะคะ
คือจริงอยากทำไม่ได้อยากทำแต่ว่าคือเขาเขาสั่งมาเป็นออเดอร์ในแอป
ติดต่ออะไร มัน ไกลไกลไหมไม่ไม่ไกลครับ แต่ว่า แล้วมันไกลด้วย ไกลไหม
แต่ว่าขั้นตอนการยกเลิกถ้ามันทำนั่นมันมันค่อนข้างใช้เวลาเยอะ
อยากทำเห็นไหมแต่ว่าแกรับออเดอร์มาแล้ว แล้วแบบดันบอกว่าโอเคไปเถอะ
แต่ฝากเช็คแค่อยากรู้ว่ารถเนี่ยที่อยากรู้เนี่ยจอดอยู่หน้าบ้านตรงนั้นหรือเปล่า
เขาก็เข้าใจคิดว่าเขาจะต้องไปแบบนี้ใช่ไหม
ถึงขั้นยอมโทรไปหาได้ว่าแบบพี่ดูให้หนูหน่อยอย่างนี้
นั่นน่ะ นะหนุ่ม หูเสี่ยวกันเนอะ
ไหนคุณเบียร์ส่งมาตรงหน้าตึกประโยคเป็นไงคุณหนุ่ม
คุณเบียร์ใบหยกส่งมาให้ดูมานี่ เปิดให้ดูนะ
ใจกลางเมืองเลยใช่ไหมคะ ใจกลางเมืองเลย ตรงประตูน้ำเนี่ย

ตรงข้างทางเข้าไปทางใบหยกนะตรงโรงแรมอินทรา
รถคันนั้นสู้ชีวิตมากรถแท็กซี่ไหม
โอ้โห นี่ นี่แท็กซี่หรือเรือ

เนี่ย
แต่ละพื้นที่ส่งมาแล้วกันนะฮะว่า
ของคุณเป็นยังไงกันบ้างเนาะส่งทางทวิตเตอร์ก็ได้

เพราะว่าในซอยบ้านมันก็แบบน้ำท่วมหมดเลย
ใช่ในท่วมหลายจุดเลยเพราะว่าเวลาฝนตกทีนึง
นี่คือตกยาวมากหลายชั่วโมงมากเลยอะ

มันขึ้นค่อนข้างจะแบบว่า หนักหนาที่สุดหนักหนาเลยล่ะ
ถ้าสมมุติเอาจริงก็คือค่าไฟต่อหน่วยหน่วยหนึ่งเกือบห้าบาท
เราก็รออยู่ว่าคนที่ใช้ไฟแบบว่าไม่ถึงสามร้อยหรือห้าร้อยเนี่ย
เราจะได้แบบว่ามีส่วนลดไหมอะไรอย่างนี้รอคอลโลมอ

เพราะพรุ่งนี้เป็นการประชุมคอรมอเขาเปิดเผยเลยฮะ
ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเขาเปิดเผยว่า
พรุ่งนี้คณะรัฐมนตรีเขาจะพิจารณามาตรการช่วยเหลือค่าไฟ
กันยาถึงธันวานั่นคือสิ่งที่รัฐบาลก็ประกาศมาแล้วว่า
มันจำเป็นจะต้องขึ้นเพราะต้นทุนมันแพงถูกต้องไหมฮะ
เพราะฉะนั้นกัญญาถึงธันวาคมเนี่ยเขาจะดูซิว่า
มาตรการลดภาษีสรรพสารมิตรน้ำมันดีเซลเนี่ย
โดยจะใช้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกโอเคละอย่างแรกเราตึงน้ำมันราคาดีเซลอยู่ถูกต้องไหม
ตอนนี้ดีเซลเราก็ตึงราคาอยู่ นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูกันว่ารัฐบาลเนี่ยจะดำเนินแก้ไข
ทั้งด้านราคาน้ำมันที่สูงโดยการผ่านอุดหนุนกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะ
กว่าหนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาท รวมทั้งลดภาษีสรรพสามิตนะฮะ
เป็นการชั่วคราวเอาละอันนั้นก็คือน้ำมัน

เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้ารถขนส่งขนส่งทุกคนจะตายหมด
ถ้าคุณไม่อุดหนุนหรือแบบว่าไม่ตรึงอะไม่ตรึงราคาดีเซลเอาไว้
ต่อมา ค่าไฟล่ะเพราะค่าไฟมันส่งผลกระทบกับมนุษย์ทุกคนที่เป็นคนไทย
ถูกต้องไหมครับเขาบอกราคาค่าไฟฟ้าเนี่ย
ได้บริการจัดการเชื้อเพลิงอื่นที่มีต้นทุนถูกกว่าก๊าซมาผลิตไฟฟ้า
ที่ผ่านมาเนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มีภาระเหมือนกันนะ
หมื่นถึงแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนล้านบาทที่เขาเขาแบกภาระเอาไว้อะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การอุดหนุนน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็การดูแลไฟฟ้าที่ผ่านมาเนี่ย
ส่งผลให้รัฐบาลใช้เงินในการอุดหนุนทั้งหมด
คือหมายถึงว่าดันเอาไว้อะไม่ให้มันสูงขึ้นเนี่ยรัฐบาลทำแล้ว อุดหนุนไปกว่าสองแสนล้านบาทค่ะ
ก็คือสองแสนล้านเนี่ยก็คือที่เขาตรึงเอาไว้เนี่ยนะในการดูแลเรื่องดังกล่าว
เพื่อลดผลกระทบของประชาชนให้ได้มากที่สุดวิธีการที่ชนะพลังงานที่ดีสุดตอนนี้คือ
อะตอบสิ เด็กๆก็เรียนกันมาตั้งแต่เด็กเขาบอกให้ช่วยกันประหยัด อืม มันก็ประหยัด

แพงฉันเสียใจเสียใจเธอ เขาติดโซล่าเซลล์ไม่มีแดดเลย นานๆทีจะ มีแดดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็บอกว่าสิ่งที่เราเพราะช่วงนี้ ฝนตก
จะชนะพลังงานที่แพงตอนนี้สิ่งหนึ่งก็

ที่สุดเท่าที่ทำได้แม้ราคาพลังงานหรือ
น้ำมันของไทยเนี่ยจะสูงแต่เมื่อเทียบกับอาเซียนเขาบอกว่า
อย่าไปเอาน้อยอกน้อยใจเมื่อเราเทียบกับประเทศในอา

เรายังอยู่ระดับกลางๆเรายังอยู่ระดับกลางๆถ้าเทียบกับยุโรปล่ะ เออท่านคะ แต่ค่าจ้างเราก็ไม่ได้เท่ากับยุโรปเนาะนะจ้าง

เนี่ยยุโรปเนี่ยค่าไฟถือว่าแพงกว่าไทยค่อนข้างมากแต่ค่าแรงเขาได้เป็นชั่วโมงเนาะของพวกเราได้เป็นรายวันเนาะ
ตอนนี้พี่เจี๊ยบคุณเจี๊ยบติดติดน้ำท่วมอยู่ที่ดินแดงเขาบอกไง ใช่ค่ะ จริงหรือเปล่าอยู่แถวนี้เองไงดิ เหรอ พี่เจี๊ยบเรียบด่วนน่ะเหรอ พี่เจี๊ยบ โอ้วันนี้เรียกพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบติดน้ำ มา คุณยุยยุยเนี่ย จริงเหรอ แล้วเขาจะรู้ได้
เจี๊ยบคนไหน อืมนั่นอยู่ในรถ หรือว่าพี่เจี๊ยบเขาโพสต์หรือเปล่าพี่เจี๊ยบเขาอาจจะ คือเขา ตอนนี้ดินแดงก็ท่วมแล้วเหรอ
โศกเป็นยังไงบ้างอะอยากรู้จังเลยอะ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมส่งกันมานะคะ

ถ้ารถกูดับจะขายรถซื้อเรือแล้ว
เขาบอกงั้นอืมอีเจี๊ยบเรียบด่วนนะ
เขาบอกน้ำเข้าไปในรถเขาเหรอเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเหม็นเหม็นชิป
ไม่รู้กลิ่นตีนหรือกลิ่นพรม อะไร นะคะ อะไร อะ บอกเหม็นเขาเหม็นชิป ไม่รู้กลิ่น

บ่นเยอะไงพ่นเยอะไง

คุณอ้ำพัชราภาเขาบอกว่าเขารอคุณพี่วันนั้น

เธอต้องไปได้ทำไมเธอไม่ไปร่วมงานศพหมาอ้ำ

เออแล้วคุณก็ไปสายมากนะจริงๆคุณต้องเลือกสักอย่างจริงแล้วอะ
ถ้าคุณคิดว่าเออคุณจะไปงานอีเวนต์คุณก็ปฏิเสธตรงนี้ไปเลยเพราะอีเวนต์เขารอทำไม
หรือถ้าคุณคิดว่าคุณจะมาที่นี่คุณก็ปฏิเสธอีเวนต์เข้าไป

โอกาสนี้มีโอกาส เลือกได้ก็เลือกไปก่อน คุณอ้ำไป รอทำไม
ไงคุณรู้สึกภาคภูมิใจให้อ้ำพัชราภารออย่างเงี้ย อ๋อไม่หรอกคุณไอ้อ้ำเขา
แต่งหน้าไปอ้ำไม่น่ารีบมาเลย แต่คุณไอ้อ้ำ

คืออะไรวะ มันคือทำให้ผิวสวยอะไรอย่างเงี้ย

เอามึงจะเอายังไงมึงเป็นไบโพล่าหรือเปล่า
เดี๋ยวมึงก็ไหนไหนเดี๋ยวมึงก็ไปมาดามฟินมึงจะเอายังไงกับมึง

เข้าใจไหม คุณจะไม่เงียบทำไม
คุณนายอ้ำเขาก็มีรถรออยู่แล้ว

ผิดหมดเลยเธอธัญญางงหมดเลยเธอ

เออเออฉันจนฉันจับเช้ามันจะต้องไปโทรขอพี่ย่าพี่

แต่คนเรามันต้องอ่านสคริปต์ก่อนจะได้รู้ว่า
Part ไหนคือ part ไหนแต่มันจะมีบางคนที่ไม่อ่านสคริปต์เลยแล้วก็โยนสคริปต์ทิ้งด้วย
อีหนุ่ม อีชั่ว พักก่อน พักก่อนเดี๋ยวมาค่ะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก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
ว่าตนเองนั้นขายน้ำเต้าหู้เนี่ยเหลือ ก็เลยเอาไปเททิ้งใน
หน้าบ้านซึ่งมีน้ำเต้าหู้ที่เหลืออยู่มาสักสามลิตรแต่ไม่คิด
เลยนะว่าจะมีกระแสดราม่าตามมา ล่าสุดพ่อค้าคนดังกล่าวออก
ไปเนี่ยมันผิดกฎหมายแล้วก็จะทำให้ท่อมันอุดตันได้ตนขาย
น้ำเต้าหู้ไม่หมดก็เลยเอาไปเททิ้งในท่อน้ำด้วยความที่ตัว
คิดว่ามันจะทำให้ท่อนั้นอุดตัน ปกติแล้วถ้าน้ำเต้าหู้เหลือ
ตนจะเอาไปแจก แต่คลิปที่เป็นดราม่านั้น
บอกว่าต้องการทำคอนเทนต์ฮะ อืมโดยหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปครับ
ก็มีคนมาตักเตือนบอกว่ามันมีเรื่องผิดกฎหมาย
ตอนแรกไม่รู้เลยมีการตอบกลับมาเป็นกระแสดราม่า
ตอนนี้รู้แล้วว่าผิดขอบคุณทุกคนที่ตักเตือน
ถ้าทางเทศบาลจะมาปรับตนเองพร้อมเสียค่าปรับ
พร้อมฝากไปถึงชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำไม่ดีด้วยว่า
ตนแค่เทน้ำเต้าหู้ลงคูเองไม่ได้ไปฆ่าใครตาย
ทำไมต้องด่าเขาหนักขนาดนี้ด้วยนี่เขาว่าแบบนั้น อืม เพราะน้ำเต้าหู้มันเป็น โปรตีนนะคะ พอเวลามันไปอยู่ในนั้นมันก็ทำให้น้ำเน่าเสียแล้วมันก็กลายแบบ ตกมาเป็นก้อนอะ นะฮะ เป็น โปรตีนใช่อืม มันก็เหมือนกับ
นมอาจจะคิดไม่ออกบอกเลยว่าเหมือนกับนมเน่าอะถูกต้องไหมฮะเหมือนนมที่เราซื้อมาแล้วเน่าอะเป็นก้อนมันก็จะเป็นก้อนๆอะ เนาะ วันนี้เอออีกหนึ่ง ใช่
เรื่องที่คุณอยากจะเล่าคือเรื่องอะไรที่ เอาเรื่องนี้ก่อนเนาะนะครับวันนี้ไปที่นางรองกันไหมที่บุรีรัมย์นะฮะครอบครัวของญาติพี่น้องเนี่ยเขาบอกตำรวจเนี่ย บ้านปากแจ๋วจังเลยพูดท้าทายสิ่งลี้ลับคุณคือปากเก่งอะแหละ ไปยืนฉี่ลบหลู่เจ้าที่จู่ๆจับให้ชักเกร็งตาค้างเลยฮะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อวันนี้ ครอบครัวญาติพี่น้องเขาได้พาสายยันอายุสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นอาสาสมัครตำรวจ
มากินที่บ้านนะฮะแต่ก็ยังมีอาการเพ้อเหม่อรอยเนี่ยภรรยาบอกเอาละหาหมอปกติไม่ได้ไปหาโรงพยาบาลปกติไม่ได้ขอไปหาร่างทรงไปหาหมอดูด้วยกัน
ซึ่งปรากฏว่าหมอดูก็ทักว่าเนี่ยผัวเขาเนี่ยถูกผีเข้าหรือสามีถูกผีเข้า
เพราะไปลบหลู่ท้าทายสิ่งลี้ลับเขาจึงตามมาหลอกหลอน
เอาอย่างนี้ถ้าอยากจะให้หายเนี่ยก็ไปทำพิธีขอขมานะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีอันเป็นไปหรือตายได้เลย
เนี่ยไปสารแค่นี้ไปลบหลู่นะก็เลยต้องไปทำพิธีขอเข้ามาที่บริเวณสระน้ำ
โดยเชื่อว่านายสายันเนี่ยก็คือมาตกปลาตกเบ็ดนี่แหละ
แล้วก็ไปลบหลู่เจ้าที่ด้วยการไปยืนฉี่หรือไปยืนปัสสาวะนะฮะ
อีกทั้งพูดจาท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอยากเจอดี อยากเจอดีแล้วก็เธอเพิ่งตกใจ
ข่าวจะจบแล้วเนอะนะฮะก่อนจะเกิดอาการผีเข้า นี่ ไหนอะ ไหนเข้ายังไง
จากนั้นพยายามประคองตัวเองเนี่ยมานั่งในกระท่อม

เพราะว่าช่วงที่มาใส่เบ็ดเนี่ยก็ไปยืนฉี่

หลังจากนี้ก็จะไม่ทำอะไรเป็นการลบหลู่อีกแล้ว
เพราะว่าไม่กล้าอีกแล้วกับสิ่งที่มองไม่เห็น

มีเสียงเขาไหมลูก อ้าวมาหน่อยมาหน่อยเสียงน้ำไม่ ไม่มีเสียงเนาะ วันนี้น้ำไม่ใส่คำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
เราพูดให้เลยก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ อืม ใช่ค่ะ อ้าวนะอันนี้ก็ คือเกิดที่นางรอง
ไปดูเรื่องนี้ค่ะร้านอาหารไทยในสิงคโปร์แจ้งจับลูกค้านะคะหลังจากสั่งอาหารเสร็จปุ๊บแล้วมีเขียนคอมเมนต์แต่เป็นการด่าหยาบคาย เขาแจ้งความเลยนะคะอืม
กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมากมากทีเดียวเมื่อเพจพี่แป๋วกินเที่ยวฮ่องกงสิงคโปร์เขามีการโพสต์ข้อความอะค่ะ
ระบุบอกว่าร้านอาหารไทยแจ้งตำรวจหลังพบคำหยาบคายเป็นภาษาไทยในออเดอร์ลูกค้า
ข่าวนี้ก็เรียกว่ากำลังฮือฮาในโซเชียลที่สิงคโปร์นะคะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรกัน ถึงทำแบบนี้นะคะ
ข่าวบอกว่าเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะร้านอาหารไทยในสิงคโปร์เขาได้รับออเดอร์ผัดไทยหนึ่งรายการผ่านทาง Grab Food
ซึ่งในออเดอร์ลูกค้าเนี่ยก็มีข้อความภาษาไทยเขียนเพิ่มเติมเป็นคำหยาบคายซึ่งลูกจ้างคนไทยที่อยู่ในร้านเนี่ยเขาเห็นแล้วนะคะเขาโกรธ
เห็นสิ่งที่เขาเขียนมาเจ้าของร้านเขาก็เลยส่งข้อความแชทเนี่ยไปหาลูกค้า นะแล้วก็บอกบอกลูกค้าด้วยคำหยาบคายแบบ
ยกเลิกออเดอร์นี้ให้หน่อยเพราะว่าตัวทางทางร้านเองเนี่ยเขายกเลิกออเดอร์ไม่ได้นะคะ
ต่อมาทางร้านเนี่ยเขามีการโพสต์ภาพออเดอร์ของทางร้านเนี่ยค่ะลงบนเพจแล้วก็เขียนข้อความนะคะบอกว่า
ทางร้านไม่สามารถให้อภัยต่อการดูถูกพนักงานของเราไม่ว่าจะด้วยรูปแบบใดแล้วก็มีการแจ้งความกับตำรวจ
เขาบอกว่าไม่มีใครสมควรได้รับการกระทำเยี่ยงนี้ในธุรกิจอาหารหรือธุรกิจใด
จริงแล้ววันนี้แป้งออนจิลาถูกดราม่าไปด้วยใช่ไหมล่ะ
ของเธอแต่ก็ได้รับคำขอโทษเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วยังต่อว่าเธอว่าไม่มีมารยาทซึ่งชาวเน็ตเนี่ยหลายหลายคน
ก็ไปโยงถึงคุณไอ้แป้งออนจิราเราไปดูคลิปนี้ก่อนไหม
แล้วพี่ก็คิดในใจอุ้ตาย ทุกคนวันนี้มีพี่มีเรื่องจะมาฟ้อง
ไปทานข้าวอาหารที่โรงแรมเป็นมิชลินสตาร์นั่นแหละ เจอดาราผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาคงมากับครอบครัวแล้วก็แฟนเขาอะนะ ตอนที่เขาตักอาหาร
เขาก็คุยเล่นคิกคักคิกคักอยู่นะแล้วพี่ก็คิดในใจ
ตายมันจะกระเด็นหล่นมาที่เราไหมนะก็จริงๆด้วย พอกระเด็นหล่น
มันก็ลากลงมาเลยหล่นอย่างนี้ดูนะ หล่นมาตรงนี้ปุ๊บ นะ
แล้วก็ลากมาตรงนี้ตรงนี้นะแล้วก็กางเกงอีกกางเกงลงไป
เพราะเราใส่ชุดสีขาวใช่ไหม เราใส่ชุดสีขาว ไปถึงเที่ยงอะ
ยังไม่ทันจะได้ได้นั่งโต๊ะเลยยังไม่ทันจะได้ตักอาหารเลย
เดินมาตักอาหารจานแรกก็เจอเจอชีเลย ชื่อเล่น ชื่อเล่น ปอปา
ชื่อจริงออ่าง ชีหันมาขอโทษพี่แหละ หันมามองหน้าพี่
ประชันกันห่างกันประมาณฟุตหนึ่ง sorry ภาษาอังกฤษ พี่ก็มองหน้าชี
ในใจก็มองหน้านะว่าเอ๊ะคนไทยโอเคพูดภาษาอังกฤษในใจคิดนะ
ในใจก็คิดอีกเอ๊ะเป็นดาราหรือเปล่านะใจยังคิดไม่ทันจะจบเลย
ชีค้อนหันขวับ แล้วเราก็หันออกเหมือนกันเราก็หันออกเหมือนกัน
แล้วเราก็ไม่คิดอะไร แต่ในใจเราก็คิดจะไปทักชีไม่ทักดีกว่า
ชีด่าพี่เลยนะ no manner พี่ก็อึ้งไปห้านาทีแล้วในใจเราก็คิด
รุ่นลูกเราเราแก่แล้ว ถ้าเราปล่อยให้ชีด่าเราฟรีๆอย่างนี้คงไม่ได้
ตอนแรกพี่ก็เฉยไปนะสักสองสามวิ ห้าวิ แล้วขี้ทีเราแก่แล้วปล่อยเขา
ด่าข้างเดียวคงไม่ได้แน่พี่ก็เลยตอบเข้าไปว่า
พี่ตอบไปอย่างนี้มันก็เลยพูดใหม่ ไม่มีมารยาทเป็นภาษาไทย
พี่ก็ด่ามันกลับเป็นภาษาไทยเหมือนกัน คุณนั่นแหละไม่มีมารยาท
ฉันขอโทษคุณแล้วเขาพูดอย่างนี้เขาฉันขอโทษคุณแล้ว
ในใจพี่คิดนะใช่คุณขอโทษฉันแล้วแต่คำขอโทษของคุณ
มันทำเสื้อผ้าฉันเลอะแล้วฉันก็มาถึงฉันยังไม่ทันได้นั่ง
ยังไม่ทันจะกินเลยเสื้อผ้าฉันสีขาวทั้งชุดเนี่ยเลอะเสียแล้ว
จริงๆเขาน่าจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่าแล้วพี่เป็นไรไหมคะ
เออหนูขอโทษจริงๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะ
พี่ก็จะตอบว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะใช่น้องปอปาไหมคะ

แต่จริงพี่ไม่เป็นคนบ้าดารา and then พออย่างนี้ปุ๊บ พี่ไม่อยากจะด่าว่า
มาถึงก็เล่นกันกึกกักกึกกักกึกกักแล้วก็คุยอะไรภาษาอังกฤษผสมภาษาไทยคุยกักกึกกักกึก
แล้วพออาหารมันตกใส่เขาเนี่ย ขอโทษคำเดียวเนี่ย
บางทีเนี่ยมันยังไม่พอที่จะแบบว่าแต่จริงๆใช่เขาขอโทษเราแล้ว
สำหรับพี่พี่คิดว่าโอเคนะมันจบเพราะว่าเขาขอโทษเราแล้ว
เราก็คิดว่าโอเคช่างมาเถอะเราก็มองหน้าแต่เราไม่ตอบเลย
เพราะรู้สึกเสื้อผ้าฉันเลอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ไม่ตอบทำไมต้องด่าพี่ด้วยอะ ในใจคุณก็เงียบไปสิ
ในเมื่อเขาคำขอโทษของเราคงไม่พอ คือแน่นอนฮะ
น่าจะเป็นแป้งออนจิลานั่นแหละเขาก็ ปอปาชื่อจริงออ่าง
ล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องไอจีของแป้งออนจิราเนี่ยก็มีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แบบเยอะเลยล่ะ
มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรอฟังความจริงนะคะปักหมุดรอเลยรออ่านเม้นต์
คุณแป้งเห็นคลิปในติ๊กต๊อกหรือยังแม่เปิดติ๊กต๊อกด่วนเป็นดาราได้ไง
นิสัยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำอาหารกระเด็นใส่คนอื่นเขานะ
ด่าเขาเป็นภาษาอังกฤษจริงไหม ซึ่งคนที่ออกมาตอบคือ
ผู้จัดการของแป้งออนจิลาออกมาชี้แจงดาราที่ถูกกล่าวก็คือแป้ง
จริง และแป้งเองก็ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวอีกวันสองวันเขาคงจะออกมา action
ซึ่งจากที่ทราบคือหลังจากเกิดเหตุแล้วได้มีการขอโทษไปแล้วสองครั้ง
นี่นะฮะ อืม ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันมากขึ้นนะฮะ
ตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่เช้าเลยล่ะอืมเนาะ ตัวแป้งเองยังไม่ได้ออกมาพูดอะไร
แป้งก็ยังไม่ออกมาพูดอะไร นะ อืม เบรกก่อนใช่ไหมคะ สองข้างเนาะ
ฮะ อ่าเดี๋ยวลองฟังอืม ต้องลองฟังความทั้งสองฝั่ง อืม
ไปพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยว พักสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
โว้ย

ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีข่าวลือออกมาหลายครั้งนะคะบอกว่าคุณใบเตยกับดีเจแมนเนี่ยบินไปประเทศสิงคโปร์แล้ว
ล่าสุดนะคะต้องบอกว่าคุณใบเตยเองเขาก็ออกมายืนยันนะด้วยการโพสต์
ไอจีเพื่อเป็นการแบบบอกเลยว่าทั้งคู่ยังอยู่ประเทศไทย
แล้วก็ต่อมาในช่วงเย็นก็มีข่าวลือออกมาอีกละลอกนึงค่ะ
บอกว่าใบเตยก็เตรียมที่จะบินไปซิงคโปร์อีก
ใบเตยเปิดเผยบอกว่ายังอยู่ไทยนะคะไม่ได้ไปไหนเลย
อย่างที่เคยบอกไปว่าพร้อมที่จะมาสู้คดี
คิดว่าคงจะเจอกับสื่อมวลชนพร้อมกันในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะ
อยากจะถามเหมือนกันว่าแหล่งข่าวหรือว่าข่าวลือที่ออกมาเนี่ย
เขารู้ได้อย่างไรว่าเราจะไปสิงคโปร์
ต่อมาสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเขายืนยันนะคะ
บอกว่าทั้งคู่ไม่ได้บินออกนอกประเทศนะคะ
แต่ไม่สามารถออกคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศได้
ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้น
ยังไม่ได้ออกหมายจับนะคะ

เนาะเพราะว่าเขายังอยู่เขาบอกเขาเขายืนยันว่าเขายังอยู่ในกรุงเทพ
ซึ่งเมื่อวานนี้เหมือนในหนังว่าโอเคเห็นแมน
แมนกับใบเตยไปคนละไฟล์กันแล้วก็เดินแยกเดินกันที่สนามบงสนามบิน
ใบเตยจุงลูกอะไรอย่างเงี้ย

ขอบคุณที่รักและอยู่เคียงข้างกันเสมอ

พฤหัสค่ะสิบห้ากันยา

ตอนนี้ไม่มีใครตอบได้หรอกว่าไปไม่ไปถูกต้องไหม
เพราะตัวเขาออกมายืนยันบอกว่าเขาจะไป เขาเลื่อนได้เหรอ

ถ้าเกิดเขาติดนู่นติดเขาก็สามารถเลื่อนได้

ว่าเขาก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจน

ส่วนแมนกับใบเตยก็ต้องชี้แจงข้อเท็จจริง

อายการก็มีการส่งไปฟ้องศาล
แล้วเป็นไปได้เหรอที่ไปถึงปุ๊บแล้วเขาไม่ให้ประกันเลย
จริงถ้าไม่ไม่ไม่ถ้าผมไม่มีพฤติกรรมหลบหนีก็

ต้องชี้แจงเขาให้ขาดอะเออถ้าต้องชี้แจงเขาให้ได้อะ
ว่าแบบสมมุติเขาสงสัยเงินก้อนนี้มาจากใครก็ต้องชี้แจงเขาให้ได้ว่ามาจากใคร
ต้องดูเป็นกรณีเพราะว่าอย่างถ้าเป็นคดีช่อกงปกติ
มีการไปชักชวนใครมาเล่นหรือเปล่ามาลงทุนไหม
ถ้าเกิดว่าคนนี้เขาบอกมาแบบนี้คนนี้เขาแจ้งมาแบบนี้คุณจะคุณจะว่ายังไง
มีเงินอันนี้โอนมาจากคนนี้ที่ติดคุกไปแล้วเนี่ยโอนมาให้ทางคุณเนี่ย
คุณจะชี้แจงไงว่าโอนเงินเขาโอนให้คุณทำไมค่าอะไรก็ต้องชี้แจงไป
เขาบอกว่าตรงนี้ก็ต้องดูเส้นทางการเงินว่าถึงหรือเปล่า
เขาบอกว่าแต่ตอนนี้ทางตำรวจเขาบอกว่าทางดีเอสไอบอกเฮ้ยเขาเห็นเส้นทางการเงินมากกว่าสิบล้านนะไงที่เขาบอก
ก็เรียกว่าหลายคนก็เป็นห่วงสำหรับอาการป่วยของจ๊ะนงพนีนะครับ
หลังจากที่มีการโพสต์ข้อความถึงอาการป่วย
ซึ่งผลเนี่ยทำให้ตัวเธอเองเนี่ยไอบ่อยจนกระทั่งเจ็บหน้าอกเป็นเดือนนะฮะ
รวมถึงมีอาการของปอดอักเสบอีกด้วย
ส่วนทางด้านผลการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ
พวกเลือดตับแล้วก็ไตเนี่ยยังคงปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะปิดท้ายโพสต์แบบขำๆตามสไตล์สาวอารมณ์ดีด้วย
เป็นเตียงผู้ป่วยด้วยนะนี่ นะครับ
คือเตรียมแจกความสดใสในงานวันถัดไป อืม
ทำงานทุกวันจริงคนนี้ เยอะมาก งานทุกวันทุกวันจริง

สรุปคือฝั่งนี้ใส่พอดีกว่าใช่ไหมคะ

อะเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมากันฮะ
ล่าสุดวันนี้คุณไอโอเขาเปิดผลิตภัณฑ์ของเขา

จริงน้ำท่วมจะไปฉันจะไม่ต้องได้กลับมาทำงานแน่นอน
คือเนี่ยไนท์นางเปิดของนางเนี่ย
นี่ไนท์นะ ไนท์ไนท์ เออไนท์ เออ ชุดนอนก็คือมันกินแล้วช่วยนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยไงของนาง คือคอนเซ็ปต์คือต้องใส่ชุดนอนใช่ไหมแม่
ชุดซาตินนะผ้าซาตินนะ

ซึ่งคนก็ไปถามนางเกี่ยวกับว่าโอเคละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ตอนนี้ต้องถือว่านางเป็นโสดแล้วล่ะเต็มตัวแล้วเนาะ
ซึ่งเขาก็บอกเปิดใจเลยว่าเปลี่ยนสถานะว่าเป็นพ่อกับแม่ของลูกเท่านั้นเอง
ตอนนี้นะหลายคนเป็นห่วงโอถือว่าโอเคนะ
โดยรวมกำลังใจจากทุกคนแล้วเอาจริงในส่วนของโอกับพี่เฟียส
แค่เปลี่ยนสถานะมากค่ะทุกอย่างยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือเรามีลูกกันแล้วเราก็ยังเอื้ออาทรต่อกัน
แต่แค่เปลี่ยนสถานะแค่นั้นเองแหมอยู่กันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ก็แค่เปลี่ยนเป็นพี่น้องกันอะจริงแล้ว แต่เรายังเป็นพ่อของแม่ของลูกเรา
ยังคุยกันอยู่ไหมนะเราก็คุยกันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนหรอกที่จะคุยกันทุกวัน
แต่ว่าเขาก็ยังเป็นพาร์ทใหญ่ของชีวิตโออยู่ดีนั่นแหละ
ตอนแรกที่มีข่าวลือเนี่ยทุกคนตกใจสุดท้ายเนี่ย
เราเริ่มมาบอกเองคือตอนแรกก็มีข่าวรู้ว่าเอ้ยโอ๋กับเฟียสงองแงงงองแงงงองแงงกันเนี่ย
บอกโอ้มีเหตุผลแล้วทุกอย่างตอนนี้มันเหมือนจบด้วยดี
จบได้ดีจริงนางเป็นเพื่อนกันนางเป็นพี่น้องกันอะ
มันเป็นเหตุผลของบ้านเราโอ้ตอบได้แค่นี้แล้วกัน
สภาพจิตใจนะฮะก็บอกว่าเพื่อนเนี่ย
ตอนรู้สึกรู้สึกดีจริงแม้กระทั่งเพื่อนหรือคนรอบข้าง
ส่งกำลังใจไปให้นางหรือแม้กระทั่งคนอื่นที่ส่งกำลังใจมาให้
เรารู้สึกตื้นตันโอตอบได้แค่นี้โอขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณฮันน่าขอบคุณเพื่อนๆนะทุกคนที่สามารถเล่าได้อยู่ในกลุ่มของเพื่อนเรา
เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่สุดนะฮะ
ไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้แต่โอรู้สึกถึงกำลังใจ
แล้วก็รู้สึกถึงความห่วงใยของเพื่อนหรือแม้แต่น้องที่มาเนี่ย
วันนี้ก็นางก็บอกว่าโอเคละ ในเมื่อสถานะมันเปลี่ยนไป
ทุกวันนี้นางก็ต้องอยู่ให้ได้นางก็โกออนมันเก็บกฎมาประมาณเกือบปีนะจริง
หรือว่าสามารถจะทำอะไรได้ก็ทำมัวแต่มาเศร้าเนี่ยก็มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
นางถึงลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่มาขายของขายของไง จริง
แต่เอาจริงไม่ต้องไปนางก็ยังอยู่เหมือนเดิมคือเอางี้เหมือนพี่น้องอะเนาะหนุ่มเนาะ
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยแม้กระทั่งนางเป็นผัวเมียกันนางก็เหมือนพี่น้องกันอยู่แล้ว
นางก็จากยักษ์ขมูขี่ตอนนี้นางสวยขึ้นไงเธอมีช่วงนางปล่อยตัวแล้วหนุ่มเนาะ
นางปล่อยตัวเป็นยักษ์ขมูขี่อยู่ตอนนี้นางสวยแล้วนางสวยขึ้นแล้วอืม
แต่หลังนี้แต่งตัวเซ็กซี่นะไปทำงานรายการก็แต่งตัวเซ็กซี่
หรอกเข้าใจนะวันหนึ่งยายโอตอนที่มีลูกนางเป็นคนไม่แต่งตัวเลย
ยายโอตอนที่มีครอบครัวคือที่บ้านให้เลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยนะ
เป็นมนุษย์แม่จนถึงวันหนึ่งใช้กับหนุ่มล้อกันโอ้โอต้องแต่งตัวบ้างนะ
จะต้องลุกขึ้นมานางก็ค่อยปรับตอนแรกนางคือจะเลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยนะ
แต่วันนี้โอเคแหละนางก็จะกลับมารับงานอย่างเต็มตัวแล้วล่ะจริง

นางร้ายที่แบบเล่นคุณกิ๊กสุวัชนีโอพักจิลาเป้ยปานวาด
เดี๋ยววันวันพุธก็จะมีเปิดตัวพิธีกรใหม่ของตีท้ายครัวนะ
คุณไปป่ะไปคุณต้องไปนะเออเพราะเธอไปเทเขาไง
แต่คุณพูดอย่างนั้นมันไม่ใช่ อาจจะไปส่งมอบตำแหน่ง เธอไปเทเขา
เธอไปเนอะ เดี๋ยวกำลัง ใช่เหมือนเป็นนางงาม เอาพี่หนุ่มต้องไปส่งมอบตำแหน่งด้วย เหมือนประกวด ไม่หรอกคือคือก็ก็
มันต้องปรับเปลี่ยนแล้วมันสิบแปดปีแล้วหนุ่ม ไม่คือมันคือคือตัวพี่เองอะไม่ใช่ว่าแบบ จะจะจะเลิกทำ
แต่ว่าพอดีมันไม่มีเวลาจริงๆ ไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่าโอ้โหทำงานแบบทุกวันนี้ทำงานแบบ เป็นบ้าเป็นหลังมาก อืม
ก็แบบอย่างตีท้ายครัวก็อาจต้องแบบว่าเออแบบเออต้องขอยุติอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้ก็เลยแบบบอกทางนี้เขาเปลี่ยนพิธีกร ต้องสลับบ้างอย่างตัวฉัน
ต้องมีคนอื่นมาช่วยอย่างฉันคิวก็ไม่ค่อยได้ก็ต้องให้คนอื่นไปช่วยบ้าง
มดดำมดดำจะออกไหม ออกทำไมใช่มีคนสลับแล้วค่ะหนุ่มไม่ต้องมาสารแหน่ค่ะ
โอเคเนาะไม่ต้องปั่นไม่ต้องเสี่ยมอีหนุ่ม อีชั่ว

เจี๊ยบเป็นคนตลกนะ นี่ ถุงเล็กน่า

กลับมาก็มี จริงเนี่ยอย่างเงี้ยสิบสี่วัน โอ้
นี่เขายังส่งมานะแต่เป็นอันเล็กๆโอ้ยตายแล้ว สะส่งมาเป็นโมเดลไง นะ อืม ไป โดนเขาให้อ้าว

คือเรื่องนี้น่าเอ็นดูมากหลายคนอ่านแล้วอมยิ้มค่ะ
คือคุณนานาไรบีน่าเนี่ยเขามีการโพสต์การ์ดวันเกิด
ที่น้องบุ๊กลีนเนี่ยเขียนอวยพรให้กับคุณเจนนี่นะคะ
พร้อมระบุแคปชั่นบอกว่าทูนะเจี๊ยบ เจอตัวอย่าแซวนะ
พี่บุ๊กเนี่ยไม่รู้ว่าแม่โพสต์รีบอ่านก่อนโดนพี่บุ๊กสั่งลบค่ะ
เขียนแบบนี้คุณผู้ชมสุขสรรค์วันเกิดนะเจี๊ยบ
ขอให้น้าเจี๊ยบมีความสุขเป็นคนไม่เหนื่อย
ผมเจอน้าเจี๊ยบที่ราชบุรีผมวิ่งไล่หมาให้น้องโนล่า
ผมสอนน้องเล่นเกมเราเป่าเค้กกัน

ใช่เราเป่าเค้กกันขอให้น้าเจี๊ยบแก่
ไม่แก่ ขอให้น้าเจี๊ยบไม่แก่

ขอให้เราไปเที่ยวอีกมันสนุกมาก
ผมจะไปซื้ออะไรเนี่ยโลบอกให้น้อง
และให้ผมเป็นของขวัญ วันเกิด
ขอให้น้าเจี๊ยบแข็งแรงมาก
ผมก็วิ่งแข็งแรงบุคลิน
ดูสินี่ ในนั้นเขียนไม่แก่ในนี้เขียนแก่แล้วเนี่ย

ส่วนน้องกั๊บก็ส่งไปให้เหมือนกันลูกกั๊บของผมนี่อันนี้ก็ส่งไปเขาก็มีความน่ารักกิ๊กนะ
ไม่แต่เจนี่เป็นซิกแพคหมดนะ
มากเลยอะ คืออาชีพของนางคือออกกำลังกายเลยเนาะ
คนบอกว่านึกว่าอายุสิบสี่อะดูเด็กเลยอะ อีกหนึ่งคนฮะเตรียมตัวเป็นคุณแม่และคุณจุ๋ยวรัทยาเนี่ย
ซึ่งก่อนลูกน้อยพีเจจะคลอดเนี่ยทั้งคู่ก็ขอไปเที่ยวพักผ่อนให้เต็มที่
แม่จุ๋ยเขาโพสต์ภาพทริปเกาหลีให้ได้ชมกันพร้อมแคปชั่นว่า
ในส่วนของพี่ป้าน้าอาลุงแล้วก็พ่อนั้นดูแลแม่ดีตลอดทริปแทบจะอุ้มแบกพยุง
นะโดยโอบล้อมกันตลอดทางเดินพีเจน้อยรักพี่ป้าน้าอาลุงทุกคนเลย
นี่ดูสินางก็พาไปพาจุ๋ยไปเที่ยว อืม เนาะนี่ดูใครบ้างโอ้มีพี่โป้งพี่เป้ไปกันหมดเลยนี่
ก็คือบ้านนางอะไปกันหมดเลย เนาะ อืม
พี่จุ๋ยน่าจะพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาเนี่ยแหละ
เดือนหน้าเหรอเนาะอาจจะเดือนปลาย
ใช่อยู่กับเด็กแบบว่าสนุกสนานกันหมดเลย
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันฮะก่อนครบทรงชาติ
วันนี้ไปกันก่อนระวัง ฝนด้วย เนอะ ระวังฝนตกด้วยนะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป